อันนี้ก็มีเรื่องแปลกมาเล่าต่อ

นี่แหละทุเรียนที่จะนำมาซึ่งโชคลาภค่ะคุณผู้ชม
ไปดูซิทุเรียนในทุเรียนเป็นยังไง
เนี่ยทุเรียนในทุเรียน คุณดูดีสิ
โอ้ ฮะเนี่ยทุเรียนน้อยอยู่ในทุเรียนใหญ่อีกทีนึง
เป็นลูกเปลือกเลยนะเออแหลม งงปะล่ะ
งงสิครับ เออเขาเชื่อว่านี่แหละค่ะ
คือทุเรียนให้โชคอยู่ที่ไหนพาคุณผู้ชมไปดูใกล้ใกล้เลยค่ะ
บุกบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่ทับสามหมู่ที่สามตำบลกะเปียดอำเภอฉวาง
จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นของนายวุฒิชัยแก้วบุภาอายุสามสิบแปดปี
ผู้สื่อข่าวเราสนอกสนใจไปถามไทยว่า
พี่วุฒิชัยเนี่ยเขาได้ทุเรียนลูกนี้มาจากไหน
พี่เขาบอกว่าซื้อทุเรียนมาจากสวนสวนหนึ่งนี่แหละ
ซื้อมาให้ลูกให้เต้ากินกันที่บ้านนี่แหละ
แต่พอซื้อมาแล้วผ่าออกมาเจอว่ามันมีทุเรียนลูกเล็กสีทองนี่ค่ะ

มีหนาเหมือนทุเรียนเลยแล้วก็มีสีทองด้วยนะคะ แปลกจริงอะ
มันเหมือนแบบทุเรียนมีลูกเหมือนทุเรียนตั้งท้องอีกทีนึงค่ะ
แบบนี้ต้องบอกเลยเกิดมาจากทั้งพ่อทั้งแม่

แต่ได้เห็นแล้วแบบนี้พอชาวบ้านเขารู้เท่านั้นแหละคุณผู้ชม
แห่มาดูความแปลกประหลาดของทุเรียนในทุเรียนแบบนี้นะคะ
แล้วเขาก็เชื่อว่าเนี่ยวันนี้สามสิบเอ็ดแล้วพรุ่งนี้วันที่หนึ่งอ้าวละ

ไม่ใช่ฝันเหรอ ฝันนะคะ

บางคนก็คำนวณจากบ้านเลขที่

อายุของเจ้าของทุเรียน
ก็แล้วแต่ว่ากันไป

ไม่ทันได้ชั่งแล้วผมว่ากินเนื้อไปหมดแล้ว

อาจจะเป็นความผิดแปลกของสายพันธุ์มันหรือเปล่า

ชอบข่าวนี้หรือเปล่าถูกใจข่าวนี้ด้วยหรือเปล่า ครับ
แต่ว่าทุเรียนเนี่ยมันทานได้จริงใช่ไหม

แต่ว่าแค่มันมีแบบว่าทุเรียนในทุเรียนอยู่

กินเลยมันแหลมกินเข้าไปเดี๋ยวเจ็บปาก
มันคือทุเรียนในทุเรียนที่อยู่ในทุเรียนของทุเรียนอีกทีหนึ่ง

คุณคิดว่าจะมีทุเรียนอยู่ในทุเรียนอยู่ในทุเรียนอีกทีนึง

เขากลัวมันจะเสียภาพเสียรูป